เขาบอกว่าปีนี้ภัยแรงรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี
แต่ว่าในพื้นที่สามจังหวัดภาคตะวันออก
อย่างระยองชนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเซานั้นน่าจะมีน้ำเพียงพอในการใช้ช่วงหน้าแรงแบบนี้
ทางด้านของผู้จัดการบริหารน้ำในพื้นที่สามจังหวัดนั้นมีการวางท่อส่งน้ำ
รวมทั้งหาแหล่งน้ำสำรองให้เพียงพอในการใช้น้ำช่วงแรงของสามจังหวัดนี้ครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
เร่งวางท่อส่งน้ำเส้นที่สองความยาว ยี่สิบ กิโลเมตร
เพื่อเชื่อมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยอง
กับอ่างเก็บน้ำหนองค้อสองจังหวัดชนบุรี
ให้เสร็จทันช่วงแรงจัดในเดือนเมษายนนี้
จากเดิมมีกำหนดเสร็จในเดือนพฤษภาคม
ซึ่งท่อเส้นใหม่จะเพิ่มการส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ไปยังอ่างเก็บน้ำหนองค้อได้วันละ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร
จากที่ท่อเส้นเดิมสามารถส่งน้ำได้วันละ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร
เพื่อจ่ายน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค
รวมทั้งน้ำเพื่ออุตสาหกรรมในพื้นที่บ่อวินปลวกแดงและชลบุรี

หลังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำจังหวัดชลบุรีต่ำกว่าเกณฑ์

จากที่เตรียมรองรับไว้แล้ว สอง ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการน้ำในหน้าแล้งปีนี้
คาดว่าจะอยู่ที่ เจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
และมั่นใจว่าช่วงหน้าแรงปีนี้
จังหวัดภาคตะวันออกจะมีน้ำใช้เพียงพอ

จะสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของพื้นที่ฉะเชิงเทราได้
ส่วนพื้นที่จังหวัดระยองในปีนี้ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสามแหล่ง
ได้แก่น้องปลาไหลดอกกรายและครองใหญ่
มีปริมาณน้ำรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
สูงกว่าปีก่อนที่มีน้ำเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
รวมทั้งปริมาณน้ำสำรองจากอ่างเก็บน้ำประแสอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเพียงพอใช้ไปได้ถึงหกเดือน
วันหนึ่งเนี่ยการใช้น้ำทุกภาคส่วนของของจังหวัดระยอง
จากสามอ่างหลักของเราตรงนี้วันหนึ่งใช้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรฮะ
โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้ประมาณวันละประมาณเจ็ดแสนนะครับสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเรามีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเนี่ยเราน่าจะใช้ได้อีกประมาณหกเดือนเต็มๆในกรณีที่ไม่มีน้ำไหลลงอ่างเลยนะครับเราใช้ได้หกเดือน
เราสามารถจะยืนยันได้ว่าปริมาณน้ำที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้เพียงพอที่จะให้ทางภาคอุตสาหกรรมทั้งเกษตรและอุปโภคบริโภคสามารถมีน้ำใช้ได้ทั้งปี
การบริหารจัดการน้ำในภาคตะวันออกเป็นระบบท่อส่งน้ำยาว สี่ร้อย กิโลเมตร
ครอบคลุม สาม จังหวัด ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา
สามารถผ่านน้ำจากจุดที่มีน้ำมากไปยังจุดที่มีน้ำน้อย
ช่วยลดปริมาณสูญเสียในเส้นท่อได้เหลือน้อยกว่าร้อยละสามจากเดิมร้อยละ
เป็นการใช้น้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงมั่นใจว่านิคมอุตสาหกรรมในภาคตะวันออก
ที่มีเม็ดเงินลงทุน หนึ่งล้านล้านบาท จะรอดพ้นจากปัญหาภัยแล้งในปีนี้
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ภัยแรงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรเท่านั้น
ยังส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมกันด้วยนะครับ